เรื่องราวนะคะที่มีพระเอกเนี่ยค่ะพระเอกผิวเข้มควงกระหนุงกระหนิงกันไปกับนางเอกโอโม
ตอนนั้นก็ทายกันไปนะว่าเป็นคุณก๊อฟอนุวัฒน์แล้วก็ที่สารนี่แหละค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณก๊อฟอนุวัฒน์ให้สัมภาษณ์บอกว่าเหมือนจะมีมูล
ก็ไปควงกันจริงอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็แอบปลื้มน้องด้วย
แต่ว่าล่าสุดที่เจอน้องพี่สากลับออกมาให้สัมภาษณ์หนังคนละม้วน
บอกไปอีกนะคะว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเขามีคนคุยอยู่แล้วค่ะ

เขาก็มีคนคุยอยู่แล้ว

ว่ากับพี่ก๊อฟเนี่ยเขาก็ไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวที่แบบเหมือนเคยไปไหนมาไหนกับเขา
เขาก็จะมีเพื่อนๆน้องๆที่เขาแบบสนิทกันหลาย

ถ้าโดยตัวพี่ก๊อฟหนูก็รู้ว่าเขาคงไม่ได้คิดมากหรอก
แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งคนคุยเขาก็แบบเอออย่าคิดมากนะคะ เป็นพี่น้องกัน ขอทำใจก่อนแป๊บนึง แต่เราเราก็ยังไม่พร้อมที่หรือคิดว่าจะมีแฟนในช่วงนี้ใช่ไหมพี่สาหรือยังไง ด้วยค่ะ ไม่ไม่ได้อยากใช้คำ